ต่อไปเชิญท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียรครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับวันนี้เนี่ยผมและพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ได้เสนอยติอภิปรายไม่วางใจท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และนายณัฐพลเทพสุวรรณ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ผมขออนุญาตเรียกท่านลำตีศึกษาเนี่ย
สั้นสั้นว่า ครูตั้นแล้วกันนะครับเพราะว่า เอ่อมันจะได้ไม่เอ่อ
เสียเวลาแล้วก็ขณะนี้ นะครับก็เชิญชวน นักเรียนเลวนะครับ
แล้วก็ครูชุดดำเนี่ยมาร่วมฟังด้วย อ่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
นายกรรมตรีเนี่ยนะครับ ท่านผิดอะไรครับท่านเป็นหัวหน้า เอ่อขอ
อนุญาตท่านประธานนะครับได้ขึ้น powerpoint ไปเลยนะครับเอ่อ
เจ้าหน้าที่ขอให้ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าขออนุญาตท่านประธานแล้วครับ
พลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้า ผู้บริหารราชการแผ่นดิน
ผู้บังคับบัญชากับนายณัฐพล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวไร้จิตสำนึกไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
ปล่อยปะละเลยให้มีการทุจริต เพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่ง
ให้กับตนเองและพวกพ้องปกปิดการกระทำการทุจริตของพวกพ้อง
อันนี้คือยัตติที่กล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะ
บังคับบัญชาของครูตั้นนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ
วันนี้เนี่ย ที่ผมนะครับต้องมาอภิปรายครูตั้นเนี่ย
เพราะว่าครูตั้นนะครับไร้ภาวะผู้นำ ไร้สำนึกครับ
ถ้า เอา ชื่อ คือ เอา ไม่ไม่ครับแม่ เหมือนผม เวลาเรียกท่านประธานผมก็เรียกครู แก้ว
ถ้าถ้าอยู่ข้างนอกนี่ไม่ไม่มีปัญหา อ่าอย่างนั้นเรียกท่านรัฐมนตรีตั้นแล้วกันนะครับ จะเรียกผมว่าครูแก้วนี่ก็ไม่มีปัญหาถ้าอยู่อยู่อยู่ข้างนอก แต่ว่าในในสภาแห่งนี้เราให้เกียรติกันนะครับ

เพราะว่านักเรียนเลวเขารอฟังอยู่ครับ
ไร้ภาวะผู้นำไร้สำนึกครับ

ไปประชุมมอบนโยบายให้ค่ายการชั้นผู้ใหญ่

ผมเองเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วครับท่านประธานฮะ

ผมนึกว่าครูตั้นไปเวทีกปปศครับ

เพราะว่ามันครูตั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ

เนี่ยอ่านี่เรื่องจริงนะครับ
ไปเป่านกหวีดชุดเดียวกันเลยครับ
ไอ้เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนเนี่ยนะครับ
เพียงแต่วันท่านไปมอบนโยบายเนี่ย

ข้อกล่าวหา ท่านรัฐมนตรีศึกษาครับ
ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
ไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถ
ไร้คุณธรรม ไร้สำนึก
ขาดวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำที่ดี
เพื่อให้บุคคลหลายคนซึ่งเป็นคนสนิท
และพวกพ้องของตน
เข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการ

ระเบียบไม่ยึดหลักนิติธรรม
เลือกปฏิบัติไม่ยึดถือหลักธรรมาภิบาล
ในการแต่งตั้ง รองเลขาธิการสกสค.
เลขาธิการสกสค.
เลขาธิการครุสภา
และข้าราชการ ระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการ
หลายรายที่สนองตอบ
การกระทำโดยไม่ชอบของนายนัทพลเนี่ย

ผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการ
โดยขัดหลักธรรมาภิบาล
และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
นี่คือยัตติที่ผมมากล่าวหาท่านลำตีศึกษาครับ

การแบ่งงานในกระทรวงศึกษาธิการครับท่านประธาน

ท่านกำกับดูแลอะไรบ้างครับ

สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาครับ สามครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ
และสวัสดิภาพครูและบุคลากร ทางการศึกษา
หรือที่เขาเรียกกันว่าสกสคครับ
ก็เรียกว่ารัฐมนตรีตั้นเนี่ยเหมาเรียบวุฒิครับ

ท่านไม่แบ่งให้ลำตีช่วยดูเลยนะครับ
รัฐมนตรีช่วยผู้หญิงสองคนเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ดูหน่วยงานดีๆเลยครับครูตั้นดูหมดครับ

ท่านประธานครับ ท่านประธานก็ต้องทราบ
เพราะว่าท่านก็เคยเป็นครูเก่าครับว่า
สกสคเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงครับ

สกสคเนี่ยมันจะมีเงินเขาเรียกว่าชปคครับ

เงินชาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ
นี่เวลาครูเสียชีวิตนะครับท่านประธานก็ออกกันคนละหนึ่งบาทนะครับ
แต่มีทั้งครูปัจจุบันครูเกษียณเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
มีเป็นล้านคนเลยนะครับท่านประธานครับ
แล้วก็มีเงินอีกอีกก้อนหนึ่งครับก็คือเงินเขาเรียกว่าชปศ.
สอเสือก็คือคู่สมรสนะครับอ่าก็คือภรรยาครูเมียครูนั่นแหละนะครับ
ก็มีอีกประมาณ ห้าแสนคนครับ
รวมกันเนี่ยนะครับ ครูเนี่ย ล้านหนึ่งคู่สมรสอีกประมาณห้าแสนครับ
เก็บเวลาเสียชีวิตนะครับก็จะเก็บเงินกันคนละบาท
อย่างน้อยนะครับครูคนหนึ่งเนี่ยถ้าเสียชีวิตตายเนี่ยก็จะได้เงินคนหนึ่งเนี่ยล้านห้าแสนบาท
เงินก็อยู่ที่สกสคเนี่ยครับ
ท่านประธานดูตารางสิครับว่าสกสคเนี่ยมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเลยนะครับท่านประธานฮะ
ตรงนี้แหละครับมันเป็นที่มาของผลประโยชน์ท่านประธานติดตามต่อนะครับ ท่านประธานครับ
สกสคเนี่ยรายได้นะครับ งบประมาณเนี่ย ไม่ต้องเอาเข้ารัฐด้วยนะครับท่านประธาน
ไม่ต้องเอาเข้าเป็นงบประมาณแผ่นดินนะครับบริหารจัดการเอง
แต่ว่าเป็นหน่วยงานในกำกับของ รัฐมนตรีตั้นหรือครูตั้นผมเนี่ยนะครับ
ต่อไปครับ การบริหาร ข้อบังคับของคณะกรรมการสกสคเนี่ย
บอกว่าการบริหารทรัพยากรเนี่ยนะครับตามข้อบังคับนี้เนี่ย
ข้อสี่นะครับมีความสำคัญต่อองค์กรในการดำเนินการจึงจำเป็นต้อง
เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีครับ
นี่ครับคือที่ตั้งนะครับ
ของ สกสค ในสกสคเนี่ยท่านประธานฮะมันก็ยังมีองค์การค้าสกสคด้วย
อยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าสกสคเนี่ยเป็นหมวกใบใหญ่
ร้านศึกษาพันธ์พาณิชย์เก่านะครับท่านประธานท่านประธานต้องทราบ
เป็นอย่างดีว่าท่านประธานเป็นครูเก่านะครับ ท่านประธานครับ
ลำตีศึกษาเนี่ย ลำตีณัฐพลเนี่ย ก็มีหมวกเป็นลำตีว่าการศึกษา
แล้วก็มีอีกหมวกอีกใบหนึ่งก็คือเป็นประธานคณะกรรมการสกสคครับ
แล้วก็นายณัฐพลเนี่ยนะครับ ก็มีคณะทำงานนะครับของรัฐมนตรีอีกนะครับ
มีทั้งคนไทยนะครับ มีทั้งคนต่างชาติก็มีนะครับ
ถัดไปครับสไลด์ถัดไปนะครับ
นี่ท่านประธานครับนี่คือโครงสร้างนะครับที่ผมเรียนท่านประธานว่า
คณะกรรมการสกสคเนี่ยมีใครบ้าง
มี ท่านรัฐมนตรีณัฐพลเนี่ยเป็นประธาน
สี่สิบเอ็ด เพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านประธาน แต่เดิมเนี่ยนะครับ
มี สี่สิบเอ็ด อยู่ห้าแท่ง ก็มีแต่ละแท่งก็เป็นอิสระต่อกัน
อุดมศึกษาแต่ขณะนี้เหลืออยู่สี่แท่ง
เพราะว่าอุดมศึกษาเนี่ยไปอยู่กับลำตีอเนก
เหล่าธรรมทัศน์แล้วนะครับแยกไปเป็นกระทรวงใหม่
คราวนี้เนี่ยในบอร์ดเก้าคนเนี่ยท่านประธานฮะ
ก็มี ลำตีตั้นเนี่ยเป็นประธาน

เลขามีปลัด

แล้วก็มีเลขา

เลขาครุสภาแล้วก็

ก็คือ เลขาสก.
สคเป็นเลขานะครับ

นี้ด้วย เป็นกรรมการและ
เป็นเลขานุการนะครับ ต่อไป
ครับ ท่านประธานต้อง

ท่านประธานต้องดู คนคน

คนคนนี้เป็นใครครับ คนคนนี้
เนี่ยนะครับ เป็นคนสนิท
ของรัฐมนตรีตั้น
นะครับแล้วก็ คนคนนี้เนี่ย อายุน้อยครับ
สี่สิบกว่าปีเองครับสี่สิบสองปี ชื่อนายธนพรสมศรีครับ
แต่ถ้าท่านประธานเนี่ยไปหาเดิมเนี่ย ผมก็ไม่หาครับ
ไปดูบ้านดูช่องว่าเอ๊ะคนนี้ไม่เก่งนักอะมาดูแลเป็น
หมื่นหมื่นล้านเป็นเลขาสกสคเนี่ยนะครับอายุน้อย
กว่าผมอีกนะครับ ก็ปรากฏว่าแต่เดิมเนี่ย นายธนพรเนี่ย
นะครับชื่อเดิมเนี่ยชื่อนายเอกพรสมศรีครับ ชื่อเล่นว่าอ
ครับ ผมจะเรียกว่า เสียอ๋อก็เดี๋ยวประธานจะหาว่า
นั่นนะครับเอาล่ะเดี๋ยวชื่ออ๋อแล้วกันนะครับ คราวนี้เนี่ย
ท่านประธานฮะ ท่านประธานดูไทม์ไลน์ดูเส้นทางเนี่ยครับว่าคน
คนนี้นะครับ เริ่มยี่สิบเจ็ดสิงหาหกสองเนี่ย ได้รับการ
แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งแค่การการเมืองประจำสำนัก
เลขาธิการ นายกรัฐมนตรี ที่เขาเรียกกันว่าตำแหน่งเทก
โถนเนี่ยท่านประธานฮะ เขาเรียกกันอย่างนี้จริงๆนะ
ท่านประธานแต่ว่า อันนี้ก็เป็นว่าศัพท์ว่านักการ
เมืองเขาเรียกกันนะครับยี่สิบเจ็ดสิงหาครับ เป็น
ตำแหน่งนี้นะครับพอสองกันยาเนี่ย นะครับ ก็ได้
เป็นเลขาธิการสกสคกินเงินเดือนเดือนหนึ่งสอง
แสนห้าหมื่นบาทโอ้โหท่านประธาน เก่งยังไงครับ
ท่านประธานครับ รวดเร็วจริงๆนะครับ ผมเลยต้อง
สืบประวัติดูครับว่าเอ๊ะ นาย ธนพรสมศรีเนี่ยเป็นใคร
ทำไมถึงเก่งแล้วก็รวดเร็วอย่างนี้นะครับ
แต่ต้องเป็นคนที่ครูตั้นเนี่ยไว้วางใจแล้วก็ต้องเป็นคนสนิทครูตั้นแน่นอน
ไม่งั้นไม่เก่ง ไม่รวดเร็วอย่างนี้นะครับ
ขอสไลด์ถัดไปครับ ข้อมูลเดิมเนี่ยนะครับ
นายธนพรสมศรี หรือเดิมเนี่ย ชื่อนายเอกพรสมศรี
ชื่อเล่นว่าอ๋อ จบอะไรมาครับท่านประธานฮะ
จบมสุโขทัยธรรมาธิราช จบคณะอะไรครับท่านประธานฮะ
ก็น่าจะไปขายนมอย่างเงี้ยนะครับหรือไปทำเกี่ยวกับเกษตรเนี่ย
น่าจะดีนะครับ เอ้ยมาเป็นเลขาสกสคเนี่ยเก่งยังไงถึงมาเป็นแล้ว
เอ่อเพิ่งเรียนจบเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ
ประสบการณ์ทำงานยังไม่มีอะไรเลย ท่าน ท่านยุทธพงศ์ครับ
ต้องกลับขออภัย เอ่อผมไม่อยากจะให้ ครับครับ
พาดพิงบุคคลข้างนอก จนเกินไปนะครับ
มันจะสร้างความเสียหายเพราะเขาไม่อยู่ในที่ประชุมนะครับ
เอาเท่าที่จำเป็นนะครับ เราอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี
แต่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ค่อนข้างจะลงไปในเชิงลึกของ
คนภายนอกเกินไปนะครับ ระวังนะครับ ครับกราบเรียนท่านประธาน ท่านประธานครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
สัญญาครับท่านประธานครับ ครับขออนุญาต
ท่าน ท่าน ประท้วงใช่ ไหมครับ ใช้สิทธิ์ประท้วงครับท่านประธาน ครับขอสัญญาณสุภา

ว่า จะประท้วงข้อสิบเก้านะครับ ที่เมื่อเมื่อก่อนหน้าที่ท่านประธานจะขึ้นมานั่ง
ทำหน้าที่เนี่ยท่านประธานชวนเคยได้ วางมาตรฐานไว้ในเรื่องของการเอ่ยถึงบุคคลภายนอกนะครับ
ซึ่งไม่มีโอกาสมาแล้วก็ก็นั่งฟังพอสมควรนะครับ
ผมว่าก็ น่าจะพอเข้าใจนะครับแต่ว่า ผมว่ามุ่งประเด็นเป็นเรื่องของ
ทำความผิดหรือความทุจริตอย่างไรผมว่าน่าจะไอ้ส่วนบุคคลภายนอกน่าจะเพียงพอครับ
ท่านประธานขอบคุณครับ ผมผม ผมก็ได้เตือนท่าน ยุทธพงศ์ไปแล้วนะครับ
อยากจะให้ พูดถึงการทำงานของท่านรัฐมนตรีเป็นหลักนะครับ
เชิญท่านยุทธพงศ์อภิปรายต่อครับ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านประธานครับผมจำเป็นที่จะต้องเอ่ยชื่อบุคคลภายนอก
เพราะว่าในยติเนี่ยผมกล่าวหาท่านลำตีไว้นะครับว่า
เป็นตัวการร่วมแบ่งแยก
หน้าที่การกระทำผิดกับรัฐมนตรี
เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ

ผมขอรับผิดชอบในเนื้อหาและเอกสาร

ท่านประธานครับมันต้องโยงดิครับเพราะว่า
ท่านลำตีตั้นเนี่ยท่านเป็นประธาน
ซึ่งผมได้เปิดในญัตติแล้วครับท่านประธานครับ

ผมเข้าใจในสิ่งที่ท่านอาจจะต้องพาดพิง

แต่ไม่ควรจะลงลึกถึงขนาดประวัติเขานะครับ

ท่านพูดถึงได้ครับในส่วนที่มันเกี่ยวข้อง
เชิญครับเชิญอภิปรายครับระมัดระวังหน่อยครับ
ครับผมขอบคุณครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสจังหวัดมหาสารคามพรรค
วัติเนี่ย ไปขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับสไลด์ที่สิบห้าครับ เป็นพนักงานนะครับ
บริษัท ขายนมครับชื่อบริษัทนมหมอ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
แล้วบริษัทนี้นะครับปิดกิจการไปแล้วด้วยครับ
ก็คือเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วครับท่านประธานฮะ ปิดแล้วก็ไม่ชำระบัญชีเขานะครับ
บริษัทนี้เจ๊งไปแล้วนะครับ สไลด์ถัดไปครับ
ผมก็เลยตามไปถ่ายรูปท่านประธานนะเอ๊ะบริษัทเนี่ยอยู่อุบลเนี่ยนะครับ
บริษัทนมหมอเนี่ยนะครับ ท่านท่านยุทธพงศ์ครับ ผมผมขอร้องแล้วครับ
ท่านอย่าไปลงลึกถึงประวัติที่ผ่านมาของบุคคลภายนอกเลยครับ
ท่านเอาในส่วนที่มันเกี่ยวพันกับรัฐมนตรีนะครับและสร้างความเสียหายอะไรเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ
ท่านประธานชวนหลีกภัยท่านก็ได้วางมาตรฐานเอาไว้แล้วนะครับการพูดถึงบุคคลข้างนอกนี่
เอาเท่าที่จำเป็นจริงจริง นะครับ ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมยุทธพงศ์จรัสเถียรสสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับ
ก็เนี่ยนะครับที่ตั้งของบริษัทนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ
ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับไม่ได้มีกิจการอะไรนะครับ
สไลด์ถัดไปครับ คราวนี้เนี่ย ผมก็อยากจะรู้ครับว่า
นายนัทพรเนี่ยเกี่ยวข้องกับครูตั้นเนี่ยยังไงครับ
ก็ปรากฏว่า นายณัฐพรเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นที่ปรึกษาของบิ๊กตั้น ณัฐพลทีพสุวรรณ นะครับ
มีเลขาชื่อบิ๊กอ๋อท่านเอกพรสมศรี
แล้วก็ยังบอกอีกครับว่ามีคนร่วมปิดทองหลังพระอีกหลายคน
พี่น้องขอกำลังใจแด่คุณอีฟ ท่านรองทยาทีพสุวรรณ
นางฟ้าผู้หล่อเลี้ยงหัวใจ ประธานที่ปรึกษาทีม
นะครับอันนี้แหละคือความสัมพันธ์ระหว่าง ว่านายธนพรเนี่ยเกี่ยวอะไรกับครูตั้น
เพราะว่าเป็นเลขาของบิ๊กตันนี่เองนะครับถึงได้ดิบได้ดี
อันนี้ข้อมูลตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับ
ถัดไปครับ ครูตั้นก็มาเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ
หมายเลขหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ
แต่ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้แค่ยี่สิบคนครับ

ปรากฏว่านายธนพรสมศรีเนี่ยอันดับที่สี่สิบเอ็ดเลยสอบตก
ไม่ได้เป็นสสนะครับ
ถัดไปครับ ท่านประธานครับเกี่ยวแน่นอนครับ
มีชื่อครูตั้น ครูตั้นเนี่ยนะครับ
ก็ไปเป็น คนรับเอาเนี่ยนะครับเอานายธนพรสมศรีเนี่ย
ไป ดำรงตำแหน่งเป็นแค่การการเมืองนะครับ
แล้วคนนี้เกี่ยวกับบิ๊กตู่ด้วยนะเพราะว่าบิ๊กตู่เนี่ย
ต้องเป็นคนเอาเข้าคอลโลมอนะครับบิ๊กตู่ต้องมาฟังด้วยนะครับ
ว่าท่านไปรับใครมา หน่วยงานที่เสนอครับ
ก็คือสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ชื่อนามสกุลนะครับ
นายธนพรสมศรี ตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ
ท่านนายกต้องฟังไว้นะครับ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว
ตำแหน่งผู้จัดการ บริษัท สังกัดบริษัทนมหมอจำกัด
การศึกษาสูงสุดนะครับปริญญาตรีเกษตรศาสตร์บัณฑิต
อายุสี่สิบสองปีครับท่านประธานครับ และคนที่รับรองให้
ก็คือนายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นคนรับรองนายธนพรไปเป็นตำแหน่งประจำเลขาธิการของบิ๊กตู่
ถัดไปครับ ก็มีการประกาศครับท่านประธานนะ
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็คือให้นายธนพรสมศรีเนี่ย
นะครับได้เป็นประจำ ตำแหน่งประจำนะครับ
เลขาธิการ นายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการการเมืองนะครับ
ในคำสั่งเนี้ย ที่ สองหนึ่ง สี่ทับสองห้าหกสอง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคน ลงนามเมื่อวันที่สามสิบนะครับ
สิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ท่านประธานติดตามดูต่อไปครับ พอได้เป็นแค่การการเมืองครับ
ธนพรสมศรีเนี่ยนะครับ ก็ใส่ชุดข้าราชการเลยครับ
แม่จากเด็กขายนมครับ ตอนนี้มาเป็นประจำสำนัก
ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี แกก็บอกด้วยความภาคภูมิใจครับ
ถ่ายรูปอยู่ที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเลยครับ บอกว่ามีวันนี้เพราะครูให้
ผมก็ต้องบอกว่าครูที่ให้ก็ต้องเป็นครูตั้นแน่นอนนะครับไม่ใช่ครูคนอื่นแน่
ไปครับ ท่านประธานครับ
หลังจากนะครับนายธนพรสมศรีเนี่ย ได้ไปเป็น ประจำ
สำนักเลขาธิการนายกตรีมีเครื่องแบบใส่นะครับ ครูตั้นเนี่ย
ก็วางแผนครับ แต่งตัวให้ครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นเลขา
สกสคจากเด็กขายนมนะครับ ทำยังไงครับ

ท่าน ประเสริฐบุญเรืองขออนุญาตที่เอ่ยนาม
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องครับ ประหลัดประเสริฐบุญเรืองเนี่ย
คนจังหวัดบุรีรำเนี่ยบ้านติดกับบ้านผมนะครับ
ท่านประเสริฐอยู่ไหนฟังไว้นะครับถึงแม้ว่าเกษียณแล้ว
ท่านยังเป็นรองเลขาสกสคอยู่ ท่านประธานครับ
วันที่ยี่สิบสองตุลาหกสองเนี่ยท่านประธาน ท่านตอนนั้นเนี่ยท่านประเสริฐบุญเรืองเนี่ย
มันคาบเกี่ยวไงครับตอนนั้นเนี่ยท่านประเสริฐบุญเรืองเนี่ย
นะครับ รักษาการนะครับปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
นะครับก็แต่งตั้ง ให้นายดิษกุลเกษมสวัสดิ์
เป็น ผู้ ผู้ตรวจ กระทรวงศึกษาธิการระดับ สี่สิบ นะครับ
แต่รักษาการเลขากศนด้วย ท่านประธานครับ
ตัวละครต่างเนี่ยที่ออกมาเนี่ย
จะมาจากกศนจะมาจากสำนักประหลัดทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่า ป๋าเสิร์ชเนี่ยไม่ใช่ป๋าเสิร์ชเลขาพรรคผมนะ
ประหลัดประเสริฐบุญเรืองเนี่ยนะครับ
เขาสนิทกับครูตั้นเป็นคนสนิทของครูตั้น
ท่านประธานครับ ยี่สิบสอง ตุลาหกสองครับ
ครูตั้นเนี่ยนะครับ ก็ได้ให้ นายอัตพลตึกตองเนี่ย

ใช้ คำสั่งกระทรวงศึกษาธิการ ที่หนึ่งศูนย์สามหกทับสองห้าหกสอง
คือท่านอัตภพลตึกตองเนี่ยเป็นผู้ตรวจ
แล้วก็หมวกอีกใบหนึ่งรักษาการเลขาธิการสกสคอยู่
ลำตีณัฐพลเนี่ยให้ออกนะครับ แล้วก็ลำตีณัฐพลเนี่ย
ให้อัตภพลตึกตองออกเนี่ยก็เอาดิษกุลเกษมสวัสดิ์เนี่ย
ซึ่งเป็น เล เลขากศนเนี่ยการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ย
ไปรักษาการสกสคซะ ไปทำอะไรท่านประธานติดตามไปครับ
ติดตามต่อไปครับ ท่านประธานครับ ไปแก้คุณสมบัติ
ของคนที่จะมาเป็นรองเลขาธิการสกสคครับ ท่านประธานครับ
สิบแปดกันยาหกสองตอนนั้นเนี่ย นายอัตภพลตึกตองเนี่ย
ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการเลขาสกสคอยู่เนี่ย
บอกว่าคนที่จะมาเป็นรองเลขาสกสคเนี่ย
จะต้องมีวุฒิไม่ต่ำกว่าปโทปริญญาโท
แต่ปรากฏว่า วันที่
สิบสามพฤศจิกาหกสองครับ สมัยที่นายดิษกุลเนี่ยนะครับ
มาเป็น รักษาการสกสคแก้ซะครับท่านประธานฮะ
แก้จากคุณสมบัติที่เคยมีวุฒิปโทเนี่ย
คนที่จะมาเป็นรองเลขาเนี่ยให้เหลืออยู่แค่วุฒิปตีเพราะอะไรครับ
เพราะนายธนพรสมศรีเนี่ยเขามีวุฒิสูงสุดแค่ปตรีครับปริญญาตรีครับ

คุณสมบัตินะครับ ผมต้องเรียนท่านประธานครับว่า ยังไงครับ
นอกจากแก้วุฒิการศึกษาแล้วเนี่ย ยังไงก็ตามครับท่านประธานฮะ
เรื่องนี้เนี่ย ท่านประธานต้องฟังให้ดีนะครับว่า
ต่อให้มีวุฒิปริญญาตรี แก้วุฒิมาแล้วเนี่ยมันไม่พอครับ
เพราะว่าคนที่จะมาเป็นผู้บริหารระดับรองเลขาธิการสกสคเนี่ย
มันต้องเป็นคนมีความรู้ความสามารถด้านการศึกษา เขาก็ต้องบอกครับว่า
มีวุฒิไม่ต่ำกว่าปตีนะครับ ข้อสองครับ
เป็นผู้มีความรู้ความสามารถเหมาะสม กับกิจการของสำนักงาน
แล้วก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ สองจุดหนึ่ง เคยเป็นข้าราชการในกระทรวงศึกษาธิการ
รวมกันมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบปี สองจุดสอง เป็นหรือเคยเป็นข้าราชการ อื่น
มาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองปี สองจุดสาม เป็นหรือเคยเป็นพนักงาน
ลูกจ้างในหน่วยงานอื่นของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจ
รวมกันมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองปี สองจุดสี่ ครับอันเดียวนี่แหละ
ที่ นายธนพร สมศรีเนี่ยหรืออ๋อเนี่ย ก็คือประกอบอาชีพหรือเคยประกอบ
อาชีพอื่นใดในภาคเอกชนรวมกันมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองปี
ตรงนี้ท่านประธานผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นครับว่ายังไงก็เป็นไม่ได้
เพราะว่าเคยเป็นแค่การกระทรวงศึกษา
เคยบริหารรัฐวิสาหกิจไม่เคยนะครับ ก็มีอันเดียวนะครับ สองจุดสี่
ที่ว่าเคยทำงานภาคเอกชนรวมกันมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบสองปี
แล้วท่านประธานฮะ นายธนพรสมศรีไปทำงานภาคเอกชนที่ไหนมาสิบสองปี
เพิ่งเรียนจบการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็บอกอยู่แล้วที่ครูตั้นเนี่ย
ไปรับรองเป็นแค่การการเมืองนะครับ ก็ บอกว่าจบปตรี
ก็เคยเป็นผู้จัดการ ขายนมนะครับแค่นั้นเองทำธุรกิจแค่นั้นเอง
บริษัทก็เจ๊งไปแล้วร้านขายนมก็เจ๊งไปแล้ว
ท่านประธานครับ ท่านประธานติดตามต่อครับ ต่อไปขอสไลด์ถัดไปนะครับ
ท่านประธานครับ ผมก็ตามไปดูครับว่านายธนพรสมศรีเนี่ย
ทำอะไรทำอาชีพอะไรครับก็ปรากฏว่าบอกทำงานอิสระ
ไม่มีไม่มีอะไรที่จะแสดงความรู้ความสามารถเป็นที่ประจักษ์เลยครับ
ว่าจะมาบริหารสกสคได้ ถัดไปครับท่านประธานดูสิครับว่า
มันชัดนี่ครับว่าตอนที่ครูตั้นเนี่ย ไปเป็นผู้รับรอง
นายเอกพรสมศรีเนี่ยนะครับ ก็บอกอยู่แล้วครับว่า
ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นผู้จัดการ บริษัทนมหมอจำกัด นะครับ
แล้วก็ความเกี่ยวพันธุ์ทางอะไรไม่มีอะไรไปเลยประสบการณ์นะครับ
ถัดไปครับ ท่านประธานครับ พอไปแก้คุณสมบัติเสร็จนะครับ
ทำอะไรต่อครับ ครูก็ปรากฏว่าให้นายสิบสี่พฤศจิกาหกสอง
หลังจากที่ให้นายดิษกุลเนี่ย นะครับเอาอัตพลตึกตองออก
เอาดิสกุลไปรักษาการแก้คุณสมบัติจากปโทหรือปตรีเสร็จเนี่ย
สิบสี่พฤศจิกาครับ ให้นายธนพรสมศรีเนี่ย
ลาออกจากตำแหน่งค่ายการการเมืองที่อยู่ กับ ประจำสำนักเลขาธิการนายก
นี่ลาออกเลย ยี่สิบพฤศจิกาครับท่านประธานฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเซ็นให้ออกยี่สิบพฤศจิกาครับ
วันเดียวกันครับท่านประธานฮะ รวดเร็วมากเลยนะครับ
ผมไม่รู้ว่านายกให้ออกก่อนหรือครูตั้นแต่งตั้งก่อนครับ
นายดิษกุลนะครับรักษาการเนี่ย
เลขาสกสคเนี่ยก็แต่งตั้งเลยนะครับ
ยี่สิบพฤศจิกาวันเดียวกันเนี่ยนะครับ แต่งตั้งให้นายธนพรสมศรีเนี่ย
ไปเป็นรองเลขาสกสคแล้วก็มีนายกิจชัยอรุณรัตน์ครับ
นายกิจชัยอรุณรัฐเนี่ยท่านประธานต้องจำชื่อนี้ให้ดีนะครับท่านประธาน
เพราะว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นคู่เทียบกับนายธนพรตลอดครับ
คนนี้นะครับ วันเดียวกันเลยนะครับท่านนายกให้ออก
นายดิษกุลก็ตั้งนายธนพรสมศรีเนี่ยนะครับมาเป็น รองเลขาธิการก่อน
เขาเรียกว่ามาแต่งตัวรอเป็นเลขาครับท่านประธานเพราะมันไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย
ที่จะมาเป็นนะครับเป็นเพียงเป็นเลขาบิ๊กตันที่ เอ่อ
สโมสรฟุตบอลนะครับ ของบิ๊กตันนะครับ ท่านประธานครับ
ต่อเลยครับ พอ แต่งตั้งเสร็จวันเดียวกันครับ
รวดเร็วมากครับสไลด์ที่สามสิบครับ เลขารักษาการเลขาสกสค.
ก็คือดิษกุลเนี่ย ดิษกุลเนี่ยเขาเป็นลูกน้องคนสนิทของ
ประเสริฐบุญเรืองเลยนะครับ ก็มอบงานเลยครับ ให้นายธนพร
สมศรีเนี่ยคุมงานใหญ่ใหญ่ทั้งนั้นครับคุมงานอะไรบ้างครับ
ท่านประธานฮะ คุมสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์
คุมสำนักการคลังสำนักบริหารสำนักสวัสดิการครับ
ท่านประธาน โอ้ มาเป็นนะครับจาก พนักงานขายนมเนี่ย
นะครับมาถึงเนี่ยคุมสกสคเงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน
คุมงานใหญ่ทั้งนั้นครับ ต่อไปครับท่านประธานฮะ
ยี่สิบพฤศจิกานะครับ เอ่อยี่สิบพฤศจิกาเนี่ยแต่งตั้ง
ยี่สิบพฤศจิกาหกสองนะครับ พอยี่สิบเอ็ดครับท่านประธานฮะ
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาหกสองเนี่ยครูตั้นไปเยี่ยมเลยครับ
ไปเยี่ยม ธนพรสมศรีที่ สกสคเลยครับแสดงว่า
เป็นคนที่บิ๊กตันเนี่ยไว้วางใจมากเป็นคนที่ครูตั้นเนี่ย
รักมากนะครับแต่งตั้งเสร็จพรุ่งนี้ไปเยี่ยมอีก
ไปเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปครับท่านประธานฮะ
นี่ท่านประธานขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ท่านประธานเห็นไหมครับว่า
นายธนพรสมศรีเนี่ย ต้องสนิทนะครับแล้วก็ต้องเป็นที่รักของครูตั้นมากครับ
ผมจะใช้ สไลด์นี้นะครับเรียนท่านประธานรูปภาพนี้
บอกกับครูชุดดำบอกกับนักเรียนเลวทั้งประเทศว่า
ธนพรเนี่ยมีวันนี้เพราะครูตั้นให้ไงครับถึงมากราบอย่างนี้ครับ
ท่านประธานฮะ ถัดไปครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ พอหลังจากได้เป็นรองเลขาแล้วครับ
ครูตั้นสิบสามกรกฎาหกสามครับ ครูตั้นเนี่ย
มอบหมายให้ประหลัดประเสริฐบุญเรืองครับออกเกณฑ์สัญหา
เลขาสกสค แล้วก็เลขาครุสภาคู่กันเลยครับ
ผมต้องเรียนท่านประธานนะท่านประธานจะเข้าใจเป็นอย่างดี
แต่ผมขออนุญาตได้เรียนท่านประธานเพื่อให้เอ่อ
พี่น้องประชาชนทางบ้านเนี่ยได้เข้าใจว่า มันมีตำแหน่ง สองหมวกสองใบเนี่ยนะครับ
ภายใต้ครูตั้นเหมือนกันก็คืออันหนึ่งคือเลขาครุสภา
อีกอันหนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งครับก็คืออีกหมวกอีกใบหนึ่งก็คือเลขาสกสค.
นะครับแต่เลขาครุสภาเนี่ยเป็นเรื่องวิทยาฐานะของครูนะครับ
ที่ครูฟังอยู่ครูต้องเข้าใจแต่ไอ้ผลประโยชน์ทั้งหลายเนี่ย
มันอยู่ที่สกสคครับท่านประธานฮะ ก็ออกหลักเกณฑ์ครับ
ครูตั้นเนี่ยมอบให้ประหลัดประเสริฐออกหลักเกณฑ์นะครับ
สิบเจ็ดกรกฎาคมต่อเลยครับท่านประธานฮะ ครูตั้น ก็ประกาศครับ
ออกประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องหลักเกณฑ์ในการสรรหาเลยครับ
ท่านประธานฮะ สรรหา เลขาธิการสกสคคนใหม่เลย
หลังจากให้ ประหลัดกระทรวงเนี่ยออกหลักเกณฑ์แล้วนะครับ
ครูตั้นก็ออกประกาศเลยนะครับประกาศหลักเกณฑ์นะครับ
วันที่สิบเจ็ดกรกฎา กูตันดูไว้ให้ดีนะครับ
ลายเซ็นของครูตั้นนะ ถัดไปครับ ท่านประธานครับ
แต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับนายกลำตี ที่ผม ไม่อาจไว้วางใจนายกได้เนี่ย
ที่ต้องมาไล่ท่านเนี่ยเพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ท่านมีคำสั่งคสชที่สิบเจ็ดทับสองห้า
ท่านบอกว่าอะไรครับบอกว่าในคำสั่งคสชเนี่ยสิบเจ็ดทับสองห้าหกศูนย์เนี่ยนะครับ
บอกอะไรครับบอกว่าในการดำเนินการสัญหา
และแต่งตั้งเลขาธิการครุสภา และเลขาธิการสกสค.
และผู้อำนวยการองค์การค้าสกสคเนี่ย
จะต้องว่าไปตามกฎหมาย ว่าด้วยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา
ไม่ใช่ว่าจะไปแต่งตั้งเอาเองได้นะครับมันจะต้องมีกฎหมาย
สภาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะครับ ถัดไปครับ
นอกจากนี้ครับในพระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับมาตราหกนะครับครูตั้นดูให้ดีนะครับ
เพราะว่าท่านเนี่ยจะต้องไปถูกถอดถอน ท่านจะต้องไปศาลรัฐธรรมนูญต่อนะครับ
เขาบอกว่ามาตราหกเนี่ยให้อำนาจรมวศึกษารักษาการตามพระบัตินี้
และให้มีอำนาจตามกฎกระทรวงระเบียบและประกาศ
เพื่อปฏิบัติตามพระราชมัญญัตินี้ รวมทั้งให้มีอำนาจตีความ
และวินิจฉัยชี้ขาดอันเกี่ยวกับการปฏิบัติการ
อำนาจหน้าที่ของผู้ดำรงตำแหน่งหรือหน่วยงานต่าง
ตามที่กำหนดไว้ในบทเฉพาะการของพระราชบัญญัตินี้
ก็คือต้องมีกฎกระทรวงระเบียบและประกาศนั้น
เมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับ
ท่านประธานนะกูตันเนี่ยจะต้องเอาไปประกาศในราชกิจจาก่อน
นะครับถึงจะใช้บังคับตามกฎหมายได้ก็คือการแปลความให้ชาวบ้านฟังเข้าใจง่ายๆครับ
ไปครับ ท่านประธานครับ ผมก็ไปค้นหาครับว่าเอ๊ะ
ท่านรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยท่านได้ไปประกาศเรียบร้อยหรือยังเพราะว่าท่านจะเอา
เลขาท่านเนี่ยก็คือธนพรเนี่ยมาเป็นเลขาสกสค.
ผมก็ไปค้นครับท่านประธานฮะ ว่าได้ประกาศในราชกิจจาหรือยังครับ
ไปค้นหาครับ ท่านประธานฮะกูตันต้องจดให้ดีนะแล้วตอบนะ
เพราะว่าไม่มีครับ ไม่มีประกาศในราชกิจจาครับ
เรื่องหลักเกณฑ์ในการที่จะท่านจะสรรหาเลขาธิการสกสคครับ
ถัดไปครับ ท่านประธานครับก็ไปพบเพียงแต่ว่า
มีการประกาศให้ คนรับรู้ครับว่าใครเนี่ยอยากจะมาสมัคร
รับการสัญหาเป็นเลขาธิการสกสคเนี่ย
ก็มีแต่ประกาศเฉพาะ นะครับเนี่ยมีที่สท ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่งจุดสี่ทับ หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สี่เนี่ย
มีประกาศเฉพาะสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
อย่างที่ผมเรียนท่านประธานนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
มีสี่สิบเอ็ดอยู่สี่แท่งรับรู้เฉพาะสำนักปลัด
ที่มีท่านประเสริฐบุญเรืองเป็นประหลัดนะครับ
ถัดไปครับท่านประธานฮะ
ประกาศนะครับในเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการสัญหา
บุคคลที่จะมาเป็นเลขาสกสคเนี่ย
ผมก็ถือว่าไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย
เพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ได้ประกาศในราชกิจจาครับ
ถัดไปครับท่านประธานฮะ พอวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับท่านประธาน
วันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ หลังจากที่ประกาศในการสรรหาแล้วนะครับ
ก็ประกาศเลยครับ ว่ามีใครนะครับ ผ่านมีผู้นะครับที่เข้ารับการสัมภาษณ์นะครับ
และแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยที่ผมเรียนท่านประธานครับว่า
ให้จำชื่อนายกิจชัย อรุณรัฐไว้ให้ดีเพราะว่าจะเป็นคู่เทียบของ
นายธนพรสมศรีอยู่ตลอดครับ ถัดไปครับท่านประธานฮะ
ผมก็ดูสิครับท่านประธานนะว่า ระหว่างนายกิจชัยอรุณรัตน์เนี่ย
กับนายธนพรสมศรีเนี่ย ครูตั้นจะเลือกใคร
เป็นเลขาธิการสกสคที่ต้องดู เงินนะครับ
ของครูเงินสวัสดิการของครูเป็นหมื่นหมื่นล้านของครูทั่วประเทศเนี่ย
คุณครูฟังอยู่นะครับติดตามผมครับ
ดูนะครับผม ทำตารางเปรียบเทียบให้ท่านประธานเห็นเลยครับ
คือเรื่องวุฒิการศึกษานะครับนายกิจชัยเนี่ยจบปโท
นายธนพรจบปริญญาตรี สาขาที่จบนะครับ
นายกิจชัยเนี่ยจบครุศาสตร์มหาบัณฑิต
การศึกษานอกระบบและโรงเรียน นายธนพรสมศรีจบเกษตรบัณฑิต
วงเล็บส่งเสริมการเกษตร ประสบการณ์นะครับ
ในการดมตำแหน่งนายกิจชัยเคยเป็นผู้ตรวจการกระทรวงศึกษาธิการ
ที่ผมถึงบอกนะครับว่า ตัวละครต่างเนี่ย
เป็นยุคที่กศนยิ่งใหญ่จริงในสมัยยุคครูตั้นครับ
ดูนายธนพรสมศรีบ้างครับประสบการณ์เนี่ยเคยทำอะไรบ้าง
หนึ่งเป็นผู้จัดการบริษัทนมหมอจำกัด
สองครับเป็นเลขา ทีมฟุตบอลบางกอกเอฟซีก็ของครูตั้นนั่นแหละ
สามนะครับเป็นรองเลขาธิการสกสค.
เพราะว่าครูตั้นไปแต่งตัวไว้ให้ครับเป็นรองเลขาธิการสกสค.
คราวนี้เนี่ยการฝึกอบรมทางการศึกษาครับ
ไอ้ที่พวกเวลาไปเรียนประกาศนียบัตรอะไรต่างเพื่อมาเสริม
ให้มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น
นายกิจชัยครับเป็นนักปกครองระดับสูง
มีจบหลักสูตรธรรมาภิบาลสำหรับผู้บริหาร
มีจบหลักสูตรการบริหารและวางแผนเชิงกลยุทธ์สำหรับองค์กร
ไปดูนายธนพรสมศรีครับ

ผมว่าท่านยุทธพงศ์อภิปรายลง
พูดถึงความเกี่ยวพันธ์ระหว่างรัฐมนตรีกับบุคคลภายนอก
ที่ท่านเอ่ยถึงนี่ ว่าเกิดความเสียหายอะไรยังไง
ลงในประเด็นรายละเอียดพวกนี้
แต่ทีนี้ท่านดันไปเล่าประวัติเล่าแล้วเล่าอีกนะครับ
ผมผมว่า ผมน่าจะน่าจะ เข้าสู่ประเด็นได้แล้วครับ
ก็ปรากฏว่าเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น มีนัดประชุมเนี่ยที่ตึกสันติไมตรีนะครับ
ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็น ประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ
ก็ปรากฏว่า ครูตั้นเนี่ยนะครับ ก่อนจะไปประชุมเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการเซ็นคำสั่งนะครับ
แต่งตั้งนายธนพรสมศรีเป็นเลขาธิการสกสควันเดียวกันครับ
กันยาหกสามครับท่านประธานฮะ
ผมต้องเรียนท่านประธานนะครับว่าผมก็ไม่รู้ว่า ครูตั้นเนี่ยนะครับ
ท่านรีบร้อนอะไรมากนะครับ ไม่รู้ว่าท่าน ไปประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยหรอกครับเพราะว่าท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นกระทรวงที่มีงบประมาณเยอะที่สุดนะครับแต่ท่านเป็นมัวแต่มาแต่งตั้งเลขาธิการสกสคอยู่นะครับ
ท่านประธานครับต่อเลยครับ พอแต่งตั้งวันที่หนึ่งครับ
วันที่สองกันยาหกสามครับ ครูตั้นเนี่ย ก็เรียกนายธนพลนายธนพรสมศรีเนี่ย
มาเซ็นสัญญาเลยครับ เมื่อก่อนนะครับท่านประธานฮะ
ครูตั้นเนี่ย เป็นผู้รับรองให้นายธนพรสมศรีไปเป็นประจำสำนักเลขาธิการนายก
วันนี้เนี่ยนะครับ ครูตั้นเนี่ยมาเป็นนายจ้าง นายธนพรสมศรีเนี่ยมาเป็นลูกจ้างของครูตั้นนะครับ
ท่านประธานฮะ พอได้ในธนพรสมศรีเนี่ยนะครับ
มาเป็นเลขาธิการสกสคแล้วท่านประธานฮะ
ก็ต้อง ให้นายดิษกุลเนี่ยนะครับ ออกครับ
คราวนี้เนี่ยท่านประธานฮะก็ต้องตอบแทนสิครับท่านประธาน
เพราะว่านายดิษกุลเนี่ยรับใช้เนี่ยครับ มาแก้วุฒิจากปโทเป็นปตรีดำเนินการให้เสร็จ
ท่านปลัดประเสริฐบุญเรืองนะครับหนึ่งกันยาหกสามเนี่ย
ก็ ให้นายดิษกุลนะครับ ซึ่งเป็นเลขากศนเนี่ย
ลาออกจากราชการครับวันที่หนึ่งกันยาหกสามครับ
ท่านประธานครับเออผมก็งงครับ ว่าเอ๊ะท่านประธาน
แค่การชั้นผู้ใหญ่ระดับเลขากศนเนี่ยใครมันจะมาลาออกก่อน
ทำไมไม่รอสามสิบกันยาอีกไม่กี่วันนะครับแต่ก็ปรากฏว่า ลาออกครับ
แล้วปรากฏว่าท่านประธานฮะหนึ่งกันยาลาออก มาลาออกแล้วรู้ได้ยังไงครับ
วันที่สองกันยาท่านประธานฮะขอสไลด์ถัดไปครับ
วันที่สองกันยาเหมือนรู้ล่วงหน้าเลยครับ ลาออกวันที่หนึ่งนะครับ
แต่ว่า ท่านประธานฮะดูนะครับบัญชีรายละเอียด
สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่งเจ็ด เก้าสามทับสองห้าหกสาม ลงวันที่หนึ่งกันยาสองห้า
บอกว่าให้นายดิษกุลเกษมสวัสดิ์เนี่ย เลขากศนเนี่ยนะครับ
ระดับผู้บริหารระดับสูงเนี่ย เลขที่ห้าสิบสองเงินเดือน
เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ให้ลาออกวันที่หนึ่ง
แต่วันที่สองกันยานะครับ เนื่องจากได้รับการสัญหา
ท่านประธานดูหมายเหตุสิครับได้รับการสัญหาให้ดำรงตำแหน่ง
เลขาธิการครุสภาและให้ได้บำเด็ดบำนานตามพระราชบัญญัติ
บำเหน็จบำนาญปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
ท่านประธานครับ วันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
รู้แล้วครับว่าวันที่สองเนี่ยนายดิษกุลเนี่ย
จะได้ไปเป็นเลขาธิการครุสภาเป็นไปได้ยังไงท่านประธาน
รู้ล่วงหน้าเลยครับ เอ่อ ต่อเลยครับ ท่านประธานฮะ
หลังจาก นี้ไปนะครับท่านประธานนะท่านประธานจะเห็นนะครับว่า
วันที่สองกันยาครับ ครูตั้นเนี่ย
ก็แต่งตั้งนายดิสกุลเนี่ยไปเป็นเลขาธิการลงวันที่สอง
กันยาสองห้าหกสามนะครับแต่ประหลัดประเสริฐบุญเรืองเนี่ย
รู้ล่วงหน้าเลยครูตั้นยังไม่แต่งตั้งเลย
รู้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาแล้วครับว่านายดิสกุลเนี่ย
จะได้ไปเป็นเลขาธิการครุสภาท่านประธานอย่างที่ผมเรียนท่านประธานไงว่า
หมวกสองใบเนี่ยมันเท่ากัน เลขาครุสภากับเลขาธิการกส
สกสคมันเท่ากันนะครับ เพราะว่านายธนพรเนี่ยได้เป็นเลขาสกสค.
ต่อครับท่านประธานฮะ วัน เรียนท่านประธานต่อเลยครับ
คือพอต่อมานะครับ ก็มีวันที่สองวันเดียวกันเนี่ย
ที่แต่งตั้งนายดิสกุลไปเป็นเลขาก็ต้องเอาใครออกครับ
เอาร้อยตีธนุ วงจินดา ผู้ตรวจ ราชการกระทรวงศึกษา
การ เอาออกเพราะอะไรครับเพราะว่าครูตั้นเนี่ยให้
ร้อยตีธนุเนี่ยผู้ตรวจมันสี่สิบเนี่ย
มารักษาการรออยู่ไง รอนายดิษกุลเนี่ย
ให้ไปจัดการแก้คุณสมบัติให้ นายธนพรอ๋อให้เรียบร้อยเสร็จ
แล้วก็ต้องตอบแทนสิครับใช่ไหมฮะ
เงินเดือนเท่ากันนะท่านประธานเลขาครุสภากับเลขาสกสคเนี่ย
เดือนละสองแสนห้าใครจะไม่เอาท่านประธาน
บำนานก็ต่างหากนะครับที่เขาลาออกจากกศน.
ก็มีคำสั่งให้ ร้อยตีธนุนะครับ
กลับไปเป็นผู้ตรวจเหมือนเดิม ท่านประธานครับ
เส้นทางเนี่ย สไลด์ถัดไปครับ เส้นทางหนึ่งปีสี่วัน
ทำลายหลักทุจริตทำลายหลักธรรมาภิบาล
ไม่ยึดถือและปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
ขัดรัฐมนูล กฎหมายข้อบังคับระเบียบครับ
ท่านประธานดูสิครับ ยี่สิบเจ็ดสิงหาหกสองเนี่ย
ท่านประธานด้านซ้ายผมเนี่ย นายณัฐพรนายณัฐพลเนี่ย
ครูตั้นเนี่ยรับรอง ให้ดำรงตำแหน่งสำนักนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานดูลายเซ็นต์นะฮะกูตันเป็นคนรับรองเอง
รับรองนายธนพรสมศรี พอวันที่หนึ่งกันยาหกสามเนี่ย
หนึ่งปีกับสี่วันครับ จากผู้รับรองครับ
ครูตั้นมาเป็นนายจ้าง นายธนพรมาเป็นลูกจ้างของครูตั้นครับ
เพราะว่ามาเป็นเลขาธิการสกสคโอ้โหบันดาลได้ขนาดนั้นนะครับ
ท่านประธานฮะ จากเลขาที่ทำทีมฟุตบอลด้วยกันเนี่ย
หนึ่งปีสี่วันเนี่ยครูตั้นเนี่ยสามารถ บันดาลให้มาเป็นเลขาสกสคได้
ต่อไปครับท่านประธาน ท่านประธานดูผังนี้นะครับ
ต่อไปสไลด์ที่ห้าสิบครับท่านประธานนะ ท่านประธานนะ
ท่านประธานเห็นไหมครับ ครูตั้นเนี่ย มีหมวกเป็นประธานรมวศึกษา
และก็มีตำแหน่งนะครับเป็น ประธานคณะกรรมการสกสคครับท่านประธานนะ
แล้วก็ท่านประธานเห็นไหมฮะคนที่มาคนสุดท้ายขวามืออ้วนๆนะครับ
ผมจะเรียกว่าเสียอ๋อเดี๋ยวประธานจะหาว่าผมใช้คำไม่สุภาพ
ก็อ้วนๆนะครับ นายธนพรสมศรีเนี่ย
เป็นเลขาธิการสกสคนะครับแล้วก็เป็นกรรมการแล้วก็เป็นเลขาด้วย
ต่อครับท่านประธานฮะ ท่านประธานดูสิครับว่าเอ๊ะท่านประธาน
เงินเดือนนะครับ คนมาเป็นเลขาธิการสกสคเดือนหนึ่งเนี่ย
เงินประจำเงินเดือนสองแสนเงินประจำตำแหน่งอีกห้าหมื่น
สองแสนห้า ไม่น้อยนะครับท่านประธานแล้วอยู่ตั้งสี่ปีครับ
ท่านประธานต่อเลยฮะ ท่านประธานดูสิครับ
ผมก็ไปดูครับว่านายธนพรใหญ่จริงนะท่านประธาน
ใหญ่ยังไงครับท่านประธานฮะ ท่านประธานดูสิครับ
บิ๊กอ๋อธนพรสมศรีเป็นเลขาธิการสกสค คนมาเป็นรองเลขา
หลังจากเกษียณสามสิบกันยานะครับ คนมาเป็นรองเลขามีใครบ้างครับ
เพราะว่าพวกนี้สามสิบกันยาหกสามนี่เกษียณหมดนะครับเป็นสี่สิบเอ็ด
กระทรวงศึกษาธิการทั้งนั้นครับหนึ่งครับท่านประเสริฐบุญเรือง
จากปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับสี่สิบเอ็ดเนี่ย
ยอมมาเป็นรองเลขาธิการสกสคให้นายธนพรสมศรี นายกิจชัยอรุณลักษณ์
ที่ผมบอกท่านประธานว่าเป็นคู่เทียบไงครับก็ต้องให้เขาเป็น
เพราะว่าเทียบมาตลอด ท่านประธานครับ ยังดรพิษณุตุลสุขเนี่ย
เคยเป็นรองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการเคยเป็นผู้ตรวจกระทรวงศึกษาธิการไปสมัคร
เป็นสกเป็นเลขาธิการสกสคเขาก็ไม่เอาครับ
แกไปฟ้องศาลปกครองอยู่ตอนนี้แล้วก็มีดรณรงค์
แก้วพลสงฆ์ครับ เป็นรองเลขาธิการสกสค.
พวกนี้เงินเดือนเดือนหนึ่งเงินเดือนนะครับแสนห้าบวกเงินประจำ
เงินเดือนแสนหกเงินประจำตำแหน่งสี่หมื่นสองแสนนะครับ
คือหลังเกษียณสามสิบกันยาหกสามเนี่ย คนเหล่านี้นะครับ
จากสี่สิบเอ็ดเนี่ยมาเป็น ท่านท่านยุทธพงศ์ครับ
ผมเตือนท่านหลายครั้งแล้วนะครับ ผมอยากให้ท่านลงสู่เนื้อหาที่ว่า
การพฤติกรรมของรัฐมนตรีนี่ มันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างไร
เพราะว่าผมฟังมาตั้งนานนี่ท่านก็วนอยู่กับ
วนไปวนมาวนมาวนไปอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นนี่
ท่านเอาให้มันชัดๆเลยครับว่าพฤติกรรมของท่านตี
บริหารราชการแผ่นดินกระทรวงศึกษาธิการมานี่
มันเกิดความเสียหายอะไรยังไง นะครับ
ก้าวออกจากตรงนั้นเสียครับเพราะผมเห็นท่านวนอยู่ตรงนั้นนานแล้ว
นะครับ กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ขอสไลด์ที่สี่สิบเก้าครับท่านประธานนะ เจ้าหน้าที่ขอกลับไปหน้าสี่สิบเก้า
ผมต้องเรียนท่านประธานนะผมกำลังอธิบายครับท่านประธาน
ว่า ลำตีตั้นเนี่ยทำ ทุจริตทำลายหลักธรรมาภิบาล
ไม่ยึดถือและปฏิบัติ สี่สิบเก้า นะครับ
ไม่ยึดถือและปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
รัฐมนูลกฎหมายข้อบังคับระเบียบผมกำลังเรียนท่านประธานอยู่นะครับว่า
ทำไมผมจะต้องพูดถึงบุคคลเหล่านั้นเพราะมันทำลายหลักธรรมาภิบาล
กิจการบ้านเมืองที่ดีรัฐมนุนมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่
ที่ผมมาไล่กูตั้นอยู่ครับด้วยความเคารพท่านประธาน
ผมขออนุญาตต่อเลยนะครับ ท่านประธานครับ ไปสไลด์ที่ห้าสิบสามครับ
ผมก็ไปดูครับว่านายธนพรสมศรีเขาดีใจมากนี่ครับ
ที่เขาได้มาเป็นเลขาธิการสกสคเนี่ยเขาก็บอกว่า
ยี่สิบเจ็ดปีผ่านไปนะครับฉันมาไกลไกลกว่าเพื่อนเขาเยอะนะครับ
เขาเขาได้เป็นเลขาธิการสกสคเพื่อนเขาเป็นแค่ภูมิกับครับ
แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ครับประท้วง ผิดข้อบังคับข้อไหน ครับท่าน สัญญาสุพรรณครับ
พลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็
ด้วยความเคารพท่านผู้อภิปรายนะครับท่านประธานเองได้มีคำวินิจฉัยนะครับ
ในเรื่องของบุคคลภายนอกเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสี่ ครั้งนะครับ
ท่านประธานครับก็ผมก็รอฟังนะครับเรื่องการกระทำที่ทุจริตนะครับ
เรื่องเรื่องการแต่งตั้งผมว่าน่าจะเข้าใจได้ได้ดีแล้วนะครับ
ก็รบกวนท่านประธานด้วย ในวินิจฉัยตามข้อบังคับนะครับ
ขอบคุณครับ ผมก็ได้พยายามเตือนท่านยุทธพงศ์นะครับ
อยากให้ท่านลงสู่ประเด็นที่ว่า หลังจากแต่งตั้งอย่างนี้แล้วนี่
มันเกิดความเสียหายต่อราชการยังไงต่อสกสคยังไง
ท่านท่านวนหลายรอบแล้วนะครับตรงนั้นน่ะ
เพราะว่าผมติดตามตลอดนะครับ ครับ เอาเอาเข้าประเด็นเลยครับ
ท่านยุทธพงศ์ครับ เพราะ เพื่อนรอฟัง อยู่เนี่ยกลับเรียน ท่านประธาน ที่เคารพครับ
กับผมนายุทธพงศ์จรัสเถียรสสจังหวัดมหาสารคามนะครับ
พรรคเพื่อไทย ผมต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่า
มันเป็นการทำลายหลักธรรมาภิบาลนะครับแล้วมันจะเป็นไปได้ไงครับท่านประธาน
คนระดับ สี่สิบเอ็ด นะครับของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ประเสริฐบุญเรืองนรงค์อย่างนี้ครับ
เลขาแท่งเนี่ยยอมมาเป็นรองเลขาให้กับธนพรสมศรีเนี่ย
ถ้านายธนพรสมศรีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวยงกับครูตั้นเนี่ย
ไม่มีทางหรอกครับท่านประธานฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ย
ผมกำลังอภิปรายไล่ครูตั้นอยู่ครับท่านประธานนะ
ผมต้องให้เห็นถึงพฤติกรรมความเลวร้ายของครูตั้น
ไม่งั้นจะมีครูเขาแต่งชุดดำมาไล่ท่านเหรอครับ มีกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ย
เขาเอามาไล่ท่านเหรอครับผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีศึกษาที่ไหน
มีคนเข้ามาไล่เยอะขนาดนี้ครับ ท่านประธานต่อเลยครับ
ผมกำลังจะชี้ให้ท่านประธานเห็นครับว่า นอกพอแต่งตั้งคนท่านประธาน
เสร็จแล้วไปทำอะไรอีกท่านท่านประธานนะ ท่านประธานนะ วันที่
อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นว่า
มันมีการส่อไปในมีเรื่องทุจริตนะครับ
ทำยังไงบ้างครับท่านประธานฮะ ท่านประธานฮะ วันที่
สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ
ท่านประธานฮะ วันที่สิบแปดพฤศจิกา
เรียนท่านประธานอย่างนี้ฮะ วันที่สิบแปดพฤศจิกาเนี่ย
นายดิษกุลนะครับ สิบแปดพฤศจิกายนนี่เรื่องใหม่นะ
ท่านประธานจะได้ไม่สับสนครับแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสกสค.
แล้วก็เรื่องผลประโยชน์ครับ คือสิบแปดพฤศจิกาหกสองเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยนายดิสกุลเนี่ยรักษาการผอสกสค.
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ก็รักษาการในตำแหน่ง
พอองค์การค้าครุสภาด้วย เพราะว่าผมก็เรียนครับ
องค์การค้าครุสภาก็คือพวกโรงพิมพ์เนี่ย
มันอยู่ภายใต้สกสคครับท่านประธานนะ
ก็ไปกู้เงินครับจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาท
คราวนี้เนี่ยท่านประธานฮะเดียสกุลเนี่ย
เป็นทั้งเลขาสกสค ผมพูดถึงสิบแปดพฤศจิกาหกสองนะครับ
คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นทั้งผู้ให้กู้เงินกับผู้ยืมเงินเนี่ย

มีตัวละครอีกคนนึงนะครับ
ครูท่านต้องตอบนะครับว่าเพราะมันเกี่ยวข้องกับท่าน
เพราะว่ามันเป็นคณะทำงานของครูตั้น
คนนั้นเนี่ยคือนายสุภชัย ลิ้มณสิริครับ ก็แต่งตั้งเนี่ยให้ไปเป็นรอง
ครับ ท่านประธานฮะ ก็มีการยืมเงินเลยนะครับ ของสกสคที่ผมบอกท่านประธาน
ว่าเงินมีเงินชาปนกิจเยอะเยอะเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับ
องค์การค้าก็มายืมเงินครับเพราะองค์การค้าเนี่ย ไม่มีเงิน
ก็มายืมเงินครับผู้ให้ยืมเนี่ยนะครับก็คือนายดิสกุลเนี่ย
รักษาการเพราะเลขาสกสคผู้มายืมก็คือนายสุประชัย
ซึ่งเป็นรองผอองค์การค้าก็เป็นคณะทำงานของครูตั้น
พอยืมเงินไปครับท่านประธานต่อฮะ ยืมเงินบอกว่า
ยืมเงินไปทำอะไรท่านประธานฮะยืมเงินไปบอกว่าจะไปจ่าย
ให้กับเป็นค่าพิมพ์หนังสือเป็นค่าจ้างพิมพ์ครับท่านประธานฮะ
ตัวเลขนะครับหกร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ยท่านประธาน
ขอสไลด์ที่ห้าสิบหกครับท่านประธานนะ ท่านประธานครับ
ผมเอาให้สัญญาให้ท่านประธานเห็นนะครับว่า ไปยืมเงิน
ของสกสคลงพิมพ์ไปยืมนะครับแต่ตอนจ่ายเช็คเนี่ย
ท่านประธานดูสิครับว่ามันประหลาดไหมท่านประธาน
ท่านประธานดูครับตอนจ่ายเช็คเนี่ยนะครับ
ผมยกตัวอย่างเนี่ย วันที่เก้าเดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
เช็คเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามสี่ หกหนึ่งเจ็ดครับ
จำนวนเงินนะครับสองร้อยสามสิบสองล้านบาท นะครับ
จ่ายให้กับ โรง พิมพ์ครับ ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัด วัน ประธานคะ ประธานคะ ประธาน คะ
ณชาติเพชรครับเป็นค่าจ้างพิมพ์แทน มีลายเซ็นด้วยครับ ท่านท่านยุทธ
ท่านยุทธพงศ์ครับเดี๋ยวมีท่านสสประท้วงครับ ประท้วงค่ะ
ท่านรังสิมา ประท้วงท่านยุทธพงศ์อย่า ท่านประธานนะประท้วงทำไมฮะประท้วงข้อไหนฮะ
อย่าไปถามเองสิครับมีท่านสมาชิกประท้วงก็เป็นสิทธิ์ของท่านสมาชิก
เดี๋ยวนะครับท่านรังสิมาเชิญเชิญครับประท้วงครับประท้วงผิดข้อบังคับข้อ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม
ฉันขอประท้วงท่านประธานข้อที่หกสิบเก้านะคะ อภิปรายซ้ำซากวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
อยู่เงี้ยดิฉันเห็นประธาน พูดตั้งหลายครั้งแล้ว
ประธานก็ไม่เด็ดขาดจริงๆเลย ทำไมบอกให้เขาหยุด
ประธานก็ให้เขาพูดเรื่อยไป ประธานต้องเด็ดขาดสิคะ
ไม่แล้วดิฉันคิดว่าคนอภิปรายเนี่ย
ฝีมือตกไปเยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ

กับผมนายุทธพงศ์จัดเสียรสส

พิงผมท่านประธานว่าผมฝีมือตก
ผมผม ผมวินิจฉัยครับท่านยุทธพงศ์
คือคำประท้วงของคุณรังสิมานี่ มีเหตุผลนะครับ
เพราะ เพราะประธานก็นั่งฟัง คือผมนี่ก็ลำบากใจนะครับ
ผมอยากให้ท่านได้ อภิปรายให้เห็นว่า
รัฐมนตรีบริหารผิดพลาดบกพร่องยังไงเกิดความเสียหายอะไรยังไง
เพราะว่าท่านวนอยู่ที่เดิมนี่นานแล้วผมก็เตือนท่านเป็นระยะระยะ นะครับ
ฉะนั้นอยากให้ท่าน ได้อภิปรายเข้าประเด็นเลยให้เห็นชัดๆเลยนะครับท่าน
ไม่ได้ห้ามเรื่องท่านอภิปรายนะครับ
แต่ว่าขอให้วนออกจากที่เดิมเท่านั้นแหละนะครับ
มันวนเวียนซ้ำซากอยู่ที่เดิมจริงๆ
นี่ประธานวินิจฉัยแล้วนะครับ เชิญท่าน อภิปราย ต่อเลยครับครับด้วยกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมนายุทธพงศ์จัดเถียรสสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงก่อน

ท่านไม่ ต้องใช้ สิทธิพาดพิงอะไรหรอกครับเพราะท่าน อภิปรายอยู่แล้ว มี พาดพิงผม ก็เขาเนี่ยบอกว่า
ผมฝีมือตกไปเยอะท่านประธานผมเสียหายเนี่ยท่านประธาน

คุณรังสิมาเนี่ยเอาคลิปปลอมเนี่ยไปร้องว่าผมเสียบบัตรแทนกันเนี่ย
แล้ววันนี้เนี่ยทำอะไรผมไม่ได้เนี่ยฝีมือตกยังไงท่านประธาน
ท่านเข้าประเด็นนะครับ ท่านเข้าประเด็นครับ
เดี๋ยวท่านยุทธพงศ์มี ท่านสมาชิก อยู่ข้างๆท่านประท้วง ครับมี คนประท้วงนะฮะ ทำไม
เชิญครับ รายงานตัว ด้วยครับ เรียน
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร กับผมนายจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานในข้อเก้าครับ
ท่านประธานจะต้องรักษาการประชุมให้เป็นในระเบียบเรียบร้อยนะครับท่านประธาน
ที่ผ่านมาท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียร อภิปราย อภิปรายมา ประมาณครึ่งชั่วโมง
ฝั่งนู้นนั่งฟังกันตั้งใจฟังกันนะครับว่า จะได้อะไร
ท่านรัฐมนตรีทำอะไรบ้างในเรื่องของการแต่งตั้งพวกพ้องนะครับ
พอถึง จุดไคลแม็กซ์จะเข้าเรื่องแล้วครับท่านประธานก็มาประท้วงให้ท่านยุทธพงศ์สะดุด
ยังไงผมขอร้องเรียนท่านประธานนะครับช่วยพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ
ผมพิจารณานะครับผมวินิจฉัยครับ ท่านประท้วงถูกต้องครับ
เพราะผู้อภิปรายวนเวียนซ้ำซากครับ ประธานวินิจฉัยแล้ว
ฉะนั้นท่านเตือนท่านยุทธพงศ์ด้วยอยู่ข้างๆกันนะ นะครับ
ไม่งั้นไม่ไปถึงไหนล่ะครับผมก็รอฟังว่าท่านรัฐมนตรีแต่งตั้งคนโน้นคนนี้แล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้นี่ นะครับ อ้าว
เชิญท่าน ยุทธพงศ์อภิปรายต่อครับ ท่านต่อเลยนะครับ ท่านไม่ต้องพาดพิงใครอีกแล้วครับท่าน ท่านประธานครับ ท่านประธาน
เรียนท่านประธานนะเดี๋ยวจะจบแล้วครับท่านประธานเรื่องนี้นะครับต่อไปจะเป็นเรื่องบูรณาการการศึกษา
ท่านประธานนะผมกำลังชี้ให้ท่านประธานว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้แต่งตั้งพวกพ้องของตัวเองเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับ
ท่านประธานดูสิครับว่า โรงพิมพ์เนี่ยสกสคเนี่ย กู้เงินกับ สกสคโรงพิมพ์นะครับกู้แต่ตอนจ่ายเช็คครับปรากฏว่า แทนที่ว่าโรงพิมพ์จะเป็นคนจ่ายเนี่ยสกสคเนี่ยจ่ายเช็คเนี่ยวันที่เก้าเดือนสิบสองปีหกสองเนี่ย จ่ายให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดวรรณชาติเพชรเนี่ยนะครับ จ่ายเลยครับ สองร้อยกว่าล้านจ่ายตรงเลยครับ แล้วท่านประธานดูครับว่ามีทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เป็นค่า
เจ็ดล้านหักภาษีไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับหักภาษี
เสียหายครับ ท่านประธานครับ ต่อเลยนะครับ ต่อไปนะครับ
ผมจะไปสู่เรื่องบูรณาการการศึกษาครับ
ขอเจ้าหน้าที่ขึ้นนะครับ
ครับท่านประธานฮะต่อไปนะครับ
ก็เป็นเรื่องบูรณาการการศึกษาที่ผมเหลือเวลาอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับ
ท่านประธานฮะครูตั้นเนี่ย ได้ออกคำสั่งสปทที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้า
เรื่องบูรณาการการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการครับ

คำสั่งเนี่ยของสพฐนะครับ สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่เนี่ย
เรื่องบูรณาการการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ
แต่คำสั่งนี้ท่านประธานฮะไปบังคับหน่วยงานอื่นหมดเลยครับ
เป็น ปกติเนี่ยสปทเขาก็บังคับเฉพาะสปท.
เพราะว่ามันเป็น สี่สิบเอ็ด อยู่สี่แท่ง แท่งใครแท่งมันครับ
แต่คำสั่งนี้เนี่ยวันที่เจ็ดสิงหาเจ็ดมกราหกสี่สดสดร้อนร้อนเนี่ย
ครูตั้นเซ็นนะครับไปบังคับ ประหลัดสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
เลขาสภาการศึกษาเลขาอาชีวะแล้วก็เลขาสปฐครับ
เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันผิดกฎหมายครับ
เพราะว่าเวลาครูตั้นเนี่ยออกคำสั่งกระทรวงครับ
ท่านผมยกตัวอย่างเช่นท่านออกคำสั่งนะครับ
แต่งตั้งผู้รักษาการแทนประหลัดเนี่ยสิบห้าตุลาหกสามเนี่ย
ท่านก็จะใช้หนังสือสำนักประหลัดนะครับ
ท่านออกคำสั่งนะครับสำนักปลัด เจ็ดศูนย์เจ็ดทับสองห้าหกสาม
ให้แค่การพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการครุสภาที่ร้อยตีธนุนะครับ
ปฏิบัติหน้าพ้นเนี่ยท่านก็ออกคำสั่งสำนักปลัดครับ
ท่านประธานเห็นไหมครับว่า ครูตั้นเนี่ยบริหารเนี่ยนะครับ
ท่านยังไม่รู้เลยครับว่า สหน่วยงานนะครับ สี่แท่งของท่านเนี่ย
แต่ละแท่งเขาเป็นอิสระซึ่งกันและกัน
คราวนี้เนี่ยมันก็จะมาเกี่ยวกับพรบ กระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ท่านประธานฮะ
รัฐมนตรีว่าการศึกษาท่านประธานขอสไลด์หน่อยฮะเจ้าหน้าที่ครับ
ตามพรบปีสี่หกนะครับท่านประธานผมจะเห็นครับว่า
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย บริหารการศึกษานี่ล้มเหลวครับ
พรบการศึกษาเดิมเนี่ยเขาดีๆอยู่แล้วครับ
ในก็มีรัฐมนตรีว่าการศึกษาเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็มีผู้ตรวจการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วในแต่ละจังหวัดครับท่านประธานฮะเขาก็จะมีผอเขตการศึกษา
อันนี้ก็คือดูแลสพฐ มี วิไลอาชีวะนะครับ
บางแห่งก็เรียกสารพัดช่างบางเรียกบางแห่งก็เรียกเทคนิคบางแห่งก็เรียกอาชีวะ
คราวนี้ก็จะมีประธานครับ เขาก็จะเลือกผู้อาวุโสเนี่ยผอมาเป็นประธาน
ก็บริหารการ ศึกษาในแต่ละจังหวัดครับ ท่านท่าน ประธานครับ ขออนุญาต
ท่านประธานครับ
ท่านยุทธพงศ์ครับ ท่านยุทธพงศ์ครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับ
ท่านรอสักหน่อยนะครับ เชิญเชิญท่านนิโรธครับ
ข้อเก้าครับแล้วก็ข้อเจ็ดสิบครับน่าจะสรุปได้เวลาจะหมดแล้วนะครับ
เพราะฟังมาเกือบชั่วโมงแล้วห้าสิบหกนาทีแล้วครับ
ท่านประธานครับผมผิดข้อไหนต้องบอกครับ
ผมผิดข้อไหนท่านประธานเขาประท้วงผมผมผิดข้อไหนอะ

ผมประท้วงท่านประธานข้อเก้า ครับเมื่อสักครู่ ครับ เมื่อสักครู่ผมประท้วงท่านประธานข้อเก้าครับ ผมผิดข้อไหนคุณบอกมาผม มาดิผมผิดข้อบังคับข้อไหน
แล้วก็ขอให้ท่านประธานใช้ข้อเจ็ดสิบนะครับคือเวลาจะหมดแล้ว
สรุปเนื้อหาครับท่านท่าน ท่านนิโรธ ท่านท่านยุทธ เอาคุณเป็นประธานเหรอคุณมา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
ครับกราบเรียนท่านประธานครับกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานดูนะครับว่าผมกำลังชี้ให้ท่านประธานเห็นครับว่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำให้การศึกษาประเทศเนี่ยล้มเหลว
แล้วก็ทำให้การศึกษาของประเทศเนี่ยนะครับ
เกิดความแตกแยก ครูเนี่ยนะครับเขาถึงออกมาไล่
ถึงมีนักเรียนเลวมาไล่ ต่อครับท่านประธานฮะ
พอพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็มีคำสั่งคสชที่ สิบเก้า สองพันทับสองห้าหกศูนย์ครับ
ก็มาเพิ่มครับตำแหน่งครับ ท่านประธานดูสิครับ
มาเพิ่มตำแหน่งศึกษาธิการภาคซึ่งมี ตั้งแต่นะครับท่านประธานนะ
ศึกษาธิการภาคเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดสิบแปดภาคด้วยกัน
เข้ามาคุมแต่ละจังหวัดอีกครับ แล้วในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ที่เขามีสปฐมีอาชีวะที่เขาบริหารจัดการได้ดีอยู่แล้ว
ก็ไปตั้งคณะกรรมการศึกษาจังหวัดเขาเรียกว่ากศจ.
มีผู้ว่ามาเป็นประธานอีกครับ แล้วก็ในแต่ละจังหวัดนะครับท่านประธานฮะ
ก็ไปตั้งศึกษาธิการจังหวัดอีกครับขึ้นมา
เนี่ยท่านประธานเห็นไหมครับว่าโครงสร้างยุคคสชเนี่ยนะครับ
มันทำให้การศึกษานะครับของประเทศเนี่ยมันเสียหาย
พลเอกประยุทธ์นะครับท่านอยู่ไหนมาฟังด้วยนะครับเนี่ย
หลังจากนั้นครับมาเข้าสู่ยุคของครูตั้นครับ
ยุบนายณัฐพลนะครับ ท่านประธานครับ
นายนัทพลเนี่ยก็ไปออกคำสั่งครับ ที่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ครับ
ไม่ไม่ใช่คำสั่งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหก
บูรณาการการศึกษาครับ ไปตั้งให้มีผู้ทรงคุณวุฒิ
ในการรับผิดชอบ การดำเนินงานนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ก็คือตั้งขึ้นมาคุมศึกษาธิการภาคคุม ประธานกสจ.
คุมผู้ว่าอีกนะครับคุมศึกษาธิการจังหวัดอีก
คราวนี้ครับคำสั่งนี้เขาเรียกว่าคำสั่งในเรื่องของการบูรณาการ
ด้านการศึกษาโทษนะฮะขอสไลด์ยุบนายณัฐพลครับ
ขึ้นจอด้วยครับ ยังไม่ถึงตรงเนี้ย
ท่านประธานครับคำสั่งนี้มันขัดรัฐมนูลมาตราเจ็ดสิบหก
วรรคสองแล้วก็มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่วรรคสาม ขัดระเบียบ
พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการมาตรายี่สิบ

สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ท่านประธานฮะ ครูตั้นไปทำอะไรครับ
ไปตั้งค่ายการการเมืองครับ ไปคุม แต่ละจังหวัดครับ
ผมยกตัวอย่างครับตั้งนางกระหนกวันวิลาวันเนี่ย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งอยู่ปราจีนบุรีเป็นลูกสาวโกธรเนี่ย
ให้ไปคุมจังหวัดบุรีรำอย่างเงี้ย จะไปรู้เรื่องอะไรครับที่บุรีรัมย์
ตั้งนายเจตนะครับ เนี่ยโสภิตพงศธรเนี่ย
เลขาของครูตั้นเนี่ยไปคุมจังหวัดภูเก็ต
เก้าคนเนี่ยครับท่านประธานฮะสงสัยไหมท่านประธานฮะ
เป็นข้าราชการการเมืองทั้งนั้นเลยครับสุประชัยศรีล่าเนี่ย
ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยศึกษาไปคุมอุบลครับ แล้วก็ตั้งนายประเสริฐบุญเรืองเนี่ย
อยู่บุรีรัมย์ครับไปคุมจังหวัดลำพูนอย่างเงี้ย
คนคุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดสงสัยครูตั้นจะตั้งพรรคการเมืองแข่งกับป๋าป้อมหรือ
ไม่รู้นะฮะ ท่านประธานฮะ ท่านประธานเห็นไหมครับว่า
ครูตั้นเนี่ยไปออกคำสั่งนะครับ ผิดกฎหมาย
เพราะว่าไปตั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิคุมด้านการศึกษา
ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและผิดกฎกระทรวงครับแล้วก็เป็นการเอื้อประโยชน์นะครับ
ท่านประธานครับท่านประธานมาดูสิครับว่า
ไอ้กฎ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับ เขาเขียนไว้ตรงนี้สำคัญนะครับท่านประธานนะ
ท่านประธานดูสิครับ ดูกฎกระทรวงนะครับผ่านไปฮะกฎกระทรวง
กฎกระทรวงเนี่ยเขาบอกว่าห้ามแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นผู้ทรงคุณวุฒิครับ
กฎกระทรวงกำหนดจำนวนหลักเกณฑ์และวิธีการได้มาของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล
และ นิเทศ การศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่านประธานฮะ
ในวงเล็บแปดครับ ข้อสามนะครับเขาบอกว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้
ในวงลบแปดครับ ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เจ้าหน้าที่หรือผู้มีตำแหน่งใดๆในพรรคการเมือง
ท่านประธานครับ ตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนครับว่าครูตั้นเนี่ยทำผิดกฎหมาย ทั้งพรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญ
เพราะว่าครูตั้น ไม่ต้องมาเถียงผมครับว่ากนกวรรณวิลาวัลย์เนี่ย ไม่ได้เป็นนักการเมือง เพราะว่า เป็นลูกสาวโกธรอยู่พรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็เลขาท่านเนี่ยเป็นแค่การการเมืองหมดครับเนี่ย
เก้าคนเนี่ยนะครับที่แต่งตั้งเนี่ยผิด กฎกระทรวงนะครับแล้วก็ผิดกฎหมายระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบหกวงเล็บสองครับ ท่านประธานครับท่านประธานเห็นไหมครับว่าการที่ไปออกคำสั่งสปทที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย มันไปซ้ำซ้อนกับอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึก
ษาธิการตามมาตรายี่สิบท่านประธานฮะตรงนี้เนี่ยครับท่านประธานฮะ คือสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายครับท่านประธานฮะ ผมต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่า ท่านประธานฮะ ดูสไลด์นะครับว่าบอกว่าผมเนี่ยยืนยันว่าครูตั้นเนี่ยทำผิดกฎหมายเพราะว่าผมไปเทียบครับ ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก่อนก่อนครูตั้นมาเป็นเนี่ยนะครับ เวลายุบของท่านพลเอกดาวพงศ์ รัตนสุวรรณ

การได้มาของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผล จัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ท่านประธานเห็นไหมครับว่า
อาศัยมาตรายี่สิบของพรบ บริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการแล้วเนี่ยยังจะต้องมีกฎกระทรวง
ครูตั้น ออกคำสั่ง นะครับสพทที่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่
บูรณาการการศึกษาครับท่านประธานดูสิครับว่า
คุมทุกแท่งเลยนะครับ สำนักปลัดสภาการศึกษาอาชีวะ
สพเจ็ดมกราหกสี่ครับแต่ว่าอาศัยอย่างเดียว
ท่านประธานดูที่ผมขีดแดงๆไว้ครับอาศัยอำนาจตามความใน
อย่างเดียวเลยครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
จึงแต่งตั้งให้มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับดังต่อไปนี้เนี่ย
ที่ออกมาเจ็ดสิบเจ็ดคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย
โดยที่ครูตั้นนะครับทำผิดกฎหมาย
ไม่เคารพกฎหมายครับรู้แก่อำนาจ
จึงเป็นเหตุนะครับที่ทำให้ผมเนี่ย
ไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์

แล้วก็ให้ครูตั้นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และครูตั้นเนี่ยนะครับต้องออกไปครับ

ท่านแต่งตั้งพวกพ้องเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์